ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะใกล้ใกล้กับฟาร์มหมูร้างในอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา
ไปพบศพในวรบุญแก้วเพชรอายุหกสิบสี่ปีเสียชีวิตอยู่นะคะ
สภาพก็คือถูกของมีคมฟันจนเสียชีวิตจากการตรวจสอบเนี่ยค่ะ
ผู้เสียชีวิตเขามีอาชีพหลายอย่างกรีดยางเป็นอาสาแล้วก็เป็นเจ้ามือพนันไฮโล
อันนี้อันนี้อีกหนึ่งอาชีพ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นอาชีพนี่คือผู้เสียชีวิต
คนในครอบครัวบอกว่าเขามีอาชีพเป็นเจ้ามือพนันไฮโล ก็เลยคาดว่าสาเหตุอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการพนันหรือเปล่า
หรือจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์แต่ว่ามีคนใกล้ชิดบอกว่าหรือว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวเพราะว่าผู้เสียชีวิต ไปไฮโลวงไหนได้สาววงนั้น
อ๋อเหรอ อ่า เออก็เลยไม่รู้ว่าใช่ไหม นี่ค่ะสภาพศพของในวอนเนี่ยนะคะนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดถูกของมีคมฟันที่ขมับขวานะคะ
มีบาดแผลที่ท้ายทอยแล้วก็ใกล้ๆศพมีรถเก๋งจอดอยู่คันหนึ่งนี่นะคะ
ศพของนายวรเนี่ยญาติตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งเผาอำเภอสบาย้อยก็อยู่ใกล้ๆบ้านค่ะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะญาติญาติก็เตรียมงานจัดงานวางพานชุดเครื่องแบบอาสารักษาหมู่บ้านจังหวัดปัตตานีที่ผู้เสียชีวิตทำงานอยู่อะค่ะ
ญาติบอกว่าเดี๋ยวชาปนกิจพรุ่งนี้เลยลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วย
ภรรยาของผู้เสียชีวิตคือนางอ่ำบุญแก้วเพชรอายุห้าสิบเก้าปี
บอกว่าในวอนกรีดยางเป็นอาสาและเป็นเจ้ามือการพนันไฮโล

ขับรถเก่งออกจากบ้านไปลักลอบเล่นการพนันไฮโล
ปกติก็เล่นตลอดทั้งคืน กลับบ้านตอนเช้า

สุดท้ายเนี่ยมีคนไปพบศพเช้าอีกวันหนึ่ง
ว่าคนร้ายคงลงมือตอนที่ในวอนกำลังขึ้นรถเก่ง
กำลังจะเดินทางกลับบ้านประมาณตีสี่ตีห้านะคะ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุห้ากิโล
เพราะว่าสภาพศพที่เจอตอนเช้าคือเลือดเริ่มแห้งแล้วอะค่ะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าเสียใจมากนะคะ
ที่สูญเสียสามีไปแบบนี้ก่อนหน้านี้เคยเตือนสามีแล้ว
หนึ่งคืออย่าไปเล่นไฮโลเลยมันเสี่ยงต้องพกเงินไปเยอะ

สองไปเล่นไฮโลตอนนี้นั่งล้อมวงกันเนี่ยมันเสี่ยงติดโควิดสิบเก้านะ
เมียบอกเมียเตือนแล้วเตือนอีกค่ะแต่สามีตอบกลับไปว่า
ต้องไป ไม่งั้นไม่รู้จะหาเงินที่ไหนส่งหลานเรียน ทำไมฮะ
เล่นไฮโลหาเงินส่งหลานเรียน ลำพังกรีดยางวันละร้อยห้าสิบไม่พอใช้แน่

บอกหลายครั้งแล้วว่าอย่าออกไปเล่นอันตราย พาตังไปเยอะ
พอไปถึงก็ตกใจ แควนอยู่สภาพสภาพนั้น
ตกใจมากเขาไม่กลับบ้าน

ทุกทีก็โทรโทรหาเขาถึงค่ำคืนนั้นก็ไม่โทร ค่ะ
ไม่โทรหาเขาเพราะพอพอประมาณตีหก ญาติตาม มาว่า เออแควนเสียเสีย แล้วอะ มันก็ตกใจ
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
เป็นฟาร์มหมูร้างกลางสวนยางพารา
ชาวบ้านไปชี้จุดให้ดูนี้นะคะ ชาวบ้านบอกว่าจริงจริงแล้วตรงเนี้ย
แต่ก่อนอะ ก็ล้อมวงเล่นพนันกันตรงนี้นี่แหละ แต่ช่วงหลังตำรวจและเจ้าหน้าที่รู้พิกัด ครับ
เลยต้องเปลี่ยนสถานที่เล่นพนันไฮโล นายนพลเสนพักอายุห้าสิบหกปี
เป็นรุ่นน้องของผู้เสียชีวิตนะคะบอกว่าสาเหตุอาจจะเป็นเรื่องชู้สาว
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเจ้าชู้ใจป่าเล่นวงไหนมีสาววงนั้น
วันเกิดเหตุเนี่ยนะคะผู้เสียชีวิตเขาก็ไม่ได้มาเล่นไฮโลที่สวนยางที่จุดเกิดเหตุ
แต่ไปเล่นที่โรงศรีแห่งหนึ่ง แล้วก็มีผู้หญิงแม่ม่ายที่ติดพันจากวงไฮโล
ให้มาเจอกันที่ฟาร์มหมูร้างกลางสวนยางพารา นี่ค่ะเชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องนี้แหละ
เรื่องชู้สาวอันนี้คนใกล้ชิดบอกนะคะที่เป็นรุ่นน้องของผู้เสียชีวิต
เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ค่ะเพราะว่าผู้เสียชีวิต
คนในพื้นที่บอกว่าเขาเรียกว่าเป็นเสือครับ
คือเป็นเสือในพื้นที่เป็นคนไม่ยอมคนเป็นนักเลงเล่นการพนัน
แต่ถ้าเล่นกันไม่โปร่งใสพี่แกเอาเรื่องแน่นี่ไม่มีใครกล้ามาชิงทรัพย์หรอก
คนใกล้ชิดบอกแบบนี้ทุกครั้งที่เดินสายในวอนก็จะพกเงินไปเยอะ
แต่ก็พกปืนตลอดวันเกิดเหตุเงินหายไปนะคะ
ปืนสองกระบอกก็หายไปด้วยนะคะเป็นปืนของในวอนเองกระบอกหนึ่ง
เป็นปืนที่คนเล่นพนันจำนำไว้อีกกระบอกนึง
แต่ว่าครั้งนี้ถูกทำร้ายถึงเสียชีวิตเนี่ยเชื่อว่าคนที่มาลอบทำร้าย
น่าจะต้องเป็นลักษณะของการที่หลอกในวอนให้มาตรงนี้เพื่อที่จะทำร้ายร่างกาย
เพราะถ้าเกิดทะเลาะกันต่อหน้าเนี่ยในวอนคงไม่เสียชีวิตอะ
เพราะว่าในวอนแบบมีปงมีปืนด้วยอะไรด้วยเหมือนกับถูกหลอกมาแล้วก็ถูกทำร้ายจนตายอยู่ตรงนี้
เล่นที่โรงศรีแห่งหนึ่งในในตัวหมู่บ้านที่เกิดเหตุนั้น
แล้วก็เหตุนี้น่าจะเกิดหลังจากเลิกเล่น แล้วก็ พอเลิกเล่นแล้วก็น่าจะคนน้อยลง
เพราะถ้าคนเยอะเนี่ยไม่ไม่มีใครกล้าลงมือกับแกหรอก น่าจะคนน้อยลงแล้วจังหวะเผลอจึงเอาแก
แต่ไม่ใช่ชิงทรัพย์ครับผมผมยืนยันว่าไม่มีใครกล้าชิงทรัพย์แก
เพราะว่ามีเสือตัวหนึ่ง
เป็นเสือตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่มีกล้าหรอกต้องมีเรื่องอื่น
คือพักพวกบอกมาอีกทีนึงว่าเป็นคนหมู่บ้าน นั่นแหละที่เกิดเหตุนั่นแหละ
อืม

ของเราไปคุยกับเพื่อนผู้เสียชีวิต
เคยเดินสายเล่นพนันไฮโลด้วยกันมาสามปี

ตอนนี้เลิกเล่นแล้วนะคะ ใช่ค่ะ อ่าเลิกเล่นแล้วนะฮะ

เขาบอกว่าเรื่องชู้สาวเนี่ยก็ยอมรับว่า
วอนผู้เสียชีวิตมีสาวเยอะ

พูดคุยนัดแนะให้ไปต่อด้วยกัน

เท่าที่เคยเดินสายด้วยกันมา
วอนผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่เคยโกงใคร
แต่ที่เห็นเล่นแล้วได้เงินเยอะ

ไปโกงคนอื่นเขาอะ ไม่เคยเห็นว่าเออเออเจ้ามือโกงนะอย่างนี้ลูกค้าจะโวยวายไม่ไม่เคยมีนะพอแกชนะสักสักหมื่นสองหมื่นแกก็เลิกให้คนอื่นมามาเขย่าต่อ อะไรประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าคนอื่นเข้ามาเล่นเล่นไม่บริสุทธิ์หรือหรือเป็นคนที่เข้ามาแบบแบบเออ เออ แบบยักแล้วก็ไม่ไม่ใช้เงิน

ทำนองเนี้ยแกจะเป็นคนที่ขี้โมโห

เพราะว่าแกก็ไม่ใช่ว่าคนที่จะเลวร้ายอะไรนักหนา
ล่าสุดนะคะตำรวจสอบพยานไปแล้วสี่ปาก

เป็นคนที่รุ่นน้องของผู้เสียชีวิตอ้างถึง
ว่ามีการชวนในวอนไปต่อ

แต่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจนะ
เธอบอกว่าไปที่ฟาร์มหมูร้าง

ให้ข้อมูลกับตำรวจเอาไว้แบบนี้

หมายเลขโทรศัพท์ที่โทรเข้าออกค่ะ

ตอนให้การกับตำรวจก็ยังวกวน

กับเบอร์โทรศัพท์ของผู้เสียชีวิตนะคะ

ตามเส้นทางที่คิดว่าคนร้าย

แล้วตำรวจก็ควรจะต้องตรวจสอบ
การเดินสายเล่นพนันในพื้นที่ด้วยนะคะ
เขาบอกเดินสายเล่นการพนันมาสามปี

แต่คนนี้เขาเลิกแล้วนะ ใช่ใช่ใช่แต่หมาย
ถึงว่าก็ตรวจสอบเพิ่มเติม ค่ะ แต่ผู้ตายเนี่ยไม่รู้เดินสายมากี่ปี